ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามูลนิธิวินวินไปช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดปีถูกพ่อแท้ทำร้ายร่างกายค่ะ
จดหมายฝากบอกถึงคุณย่าว่าถูกพ่อทำร้าย
และเนื้อหาในจดหมายน่าเห็นใจน้องมากพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมลองดู เนี่ยค่ะ ภาพจดหมายของน้องนะคะ นี่เหรอ
อายุสิบเอ็ดปีเขียนฝากส่งไปถึงคุณยายในเนื้อหาระบุว่า
ยายแตนหนูโดนพ่อตีเป็นแผลที่แก้มสองจุดที่ท้องหนึ่งจุดเขาด่าหนูไม่หยุด
เขาห้ามหนูออกจากบ้านแล้วก็บรรยายไว้เยอะมากเหมือนกับถูกพ่อด่า
ขออนุญาตไม่อ่านรายละเอียดเนื้อหาที่พ่อด่าก็แล้วกันนะคะ
แต่ด่าแรงเลยขึ้นอีกับลูกอะค่ะ
แล้วทีเนี้ยค่ะอีกฉบับหนึ่ง น้องเขียนหน้าซองว่าความลับเรากับยายแตน
ยายแตนหนูจะให้บอกแม่ว่าอย่าลืมที่สัญญานะ แล้วซื้อยาทาแผลให้หนูด้วยได้ไหม
ถ้าได้เอาฝากไว้ที่ป้าจิ๋มนะเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วค่อยบอกครูอีกที
หนูจะไปเอาตอนสองทุ่มถ้าหนูไม่ลืมนะหนูคงไม่ลืมหรอก
ถ้ารถลูกชิ้นมาซื้อชีสอันใหญ่สองอันนะ
เหมือนฝากซื้อด้วยอย่างนี้นะคะด้วยความเป็นเด็กอะ

แต่อ่านแล้วคุณผู้ชมต้องบอกตรงเลยว่าเนื้อหาทั้งหมดมันหดหูใจมาก
เด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดปีคนนึงเขียนระบายความในใจ
เขียนระบายว่าถูกตีถูกทำร้ายฝากซื้อยาทาแผล
ฝากบอกครูฝากซื้อของกินอย่างนี้ค่ะ
เรื่องนี้มูลนิธิวินวินตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็ลงไปช่วยเหลือ
คือน้องถูกพ่อแท้ทำร้ายร่างกายน้องอยู่กับพ่อและย่านะคะ

เวลาที่น้องถูกพ่อทำร้ายเนี่ยย่าก็คือย่าไม่กล้าช่วยด้วยซ้ำ
พ่อมีประวัติเสพยาเสพติดชอบขังลูกเอาไว้ในบ้าน
ไม่ยอมให้ลูกออกมาเจอใคร
เราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราไปที่บ้านของน้องนะคะ
ที่ตำบลบางกระสันอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทันทีที่มูลนิธิวินวินและเจ้าหน้าที่จากพมไปถึง

พาเด็กออกมาก่อนเลย

คือจริงแล้วทีมข่าวพยายามจะตะโกนสอบถามขอพูดคุยกับพ่อเด็กนะคะ ครับ
พ่อเด็กไม่ยอมคุยด้วยคุณผู้ชม

เนี่ยทีมข่าวของเราพยายามจะถามตะโกนเรียกพ่อเด็ก
ขออนุญาตขออนุญาตคุยกับ
พ่อ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมพี่

พ่อไม่ยอมคุยด้วยไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรเลย
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
ก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องก็เล่นกับหลานของเพื่อนบ้านนะคะ

กลับบ้านช้าทีไรน้องโดนพ่อตีจริง
เพื่อนบ้านบอกว่าบางวันน้องโดนพ่อเอาโซ่ล่าม
ล่ามกุญแจห้องไม่ให้ออกมาจากห้อง
ช่วงหลังนะคะถ้าน้องมีโอกาสออกจากบ้าน
น้องจะเขียนจดหมายใส่กระดาษ
แล้วไปสอดเอาไว้ตามเสา แอบไปให้เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกเลยว่าอ่านจดหมายแล้วจุกเลยจุกอกเลย
ต้องหาทางช่วยก็เลยพยายามหาทุกทาง

บางทีเห็นเขาถามเขาเอ้าเป็นไรเนี่ยหน้าเป็นไร

เราได้รับจดหมายจากน้องมายังไง
คือเขาจะแบบมาฝากกับเด็กไว้อีกที

ซ่อนตาม เสา จะบอกเขาจะบอกไว้ว่าถ้าเกิดไม่เจอนี้จะไว้ทางนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นความลับนะเขาได้ระบุแค่นี้
ส่วนแม่แท้ของเด็กนะคะเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าที่เธอต้องเลิกกับพ่อเด็ก
เพราะว่าพ่อเด็กมีพฤติกรรมใช้สารเสพติด
หลังจากเสพยาก็ทำร้ายร่างกายเธอทุกวัน

เคยหัวแตกเย็บไปสิบสองเข็มอะค่ะ
หนักสุดเอามีดไล่แทงจนบาดเจ็บเข้าที่เอวเธอเลยตัดสินใจหนีออกมา
แต่แหมทิ้งลูกเอาไว้กับพ่อเด็กอะนะเธอบอกว่าเป็นห่วงลูกนะ
แต่ทำอะไรไม่ได้จริงคือตอนนั้นแม่เด็กบอกว่า
ตัวแม่เด็กเองก็ต้องใช้คำว่าหนีตายออกมาก่อนคือหนีตายออกมาก่อนอะ
วันนี้ก็อย่างน้อยก็โล่งใจที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือลูกนะคะ
ประธานที่ปรึกษามูลนิธิวินวินนางส
ก็เลยบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วก็สอบถามจากย่าเด็กนะคะ
ย่าเด็กยอมรับเองเลยค่ะว่าพ่อเด็กทำร้ายเด็กจริง
แล้วย่าบอกว่านี่ขนาดย่าอยู่นะ
เด็กยังโดนขนาดนี้ถ้าย่าไม่อยู่เด็กโดนหนักกว่านี้
อันนี้ย่าพูดเองเลยนะคะ ตอนนี้ทางหน่วยงานก็แยกเด็กออกมาก่อนค่ะ
เพื่อนำไปรักษาทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ ครับ
แล้วก็อาจจะต้องประสานกับแม่เด็กนะคะ
ให้แม่เด็กรับเด็กไปดูแลต่อไปคือน้องอายุสิบเอ็ด
แต่น้องก็โตแล้วอะค่ะหมายถึงว่าในภาพที่เห็นในข่าวว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาว่า
ดูน้องโตหน่อยรูปร่างใหญ่หน่อยสูงใหญ่อะไรอย่างนี้
น้องตัวสูงแต่น้องอายุเพิ่งสิบเอ็ดจริงจริงเพิ่งอายุสิบเอ็ดเท่านั้นใช่ค่ะ
โชคดีทางวินวินไปช่วยแล้วก็ประสานไปทางพมแล้วด้วยนะฮะ ค่ะ